มันเศร้าสลดใจจริงจริงที่พิศนุโลกค่ะมีเด็กอยู่สองคนค่ะ ครับ
น้องข้าวฟ่างเป็นเด็กผู้หญิงอายุสองขวบเองนะคะ แล้วก็น้องชายชื่อว่าน้องบาส ครับ
เป็นเด็กผู้ชายอายุเพิ่งหกเดือน น้องสองคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
และที่ให้เห็นโรงศพก็คือน้องข้าวฟ่างเด็กผู้หญิงอะค่ะเสียชีวิตนะคะ
คือหนักถึงขั้นม้ามแตกเลือดคั่งในสมองไส้แตก
คนที่กล้าทำร้ายเด็กสองขวบเด็กหกเดือนได้เนี่ย จิตใจเขาทำด้วยอะไร ถึงขนาดนี้นะ
แล้วเห็นโลงเล็กโลงศพของเด็กแบบนี้พี่บุ๊ค เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมต้องตามข่าวนี้นะคะครับ
พ่อเลี้ยงค่ะ พ่อเลี้ยงทำร้ายตอนแรกไม่ยอมรับด้วยตอนแรกปฏิเสธ
สุดท้ายปฏิเสธไม่ได้ คือหลักฐานมันคงจะชัดอะ ถึงจะยอมรับว่าทุบตีเด็ก ครับอือฮึ
อ้างว่าเด็กสนเด็กสองขวบเองนะ แล้วเด็กอีกคนหกเดือนก็เจ็บหนักนะคะ ดูสิ
น้องของน้องข้าวฟ่างอีกทีอะ ตอนอุ้มร่างน้องออกมาทำพิธีเหมือนรดน้ำศพ
มันสะเทือนใจจริงค่ะคุณย่าของน้องข้าวฟ่างนางจันสุดาอายุสี่สิบสี่
แล้วก็ญาติญาตินะคะรับร่างของน้องเข้าฟ่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดจุลามณี
อำเภอเมืองพิศนุโลก และร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อค่ะ
เพราะเชื่อว่าคนในครอบครัวทำร้ายจนเสียชีวิต
คุณผู้ชมคะนางสาวดาวรุ่งอายุสามสิบสามเป็นน้าของแม่น้องข้าวฟ่าง ครับ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานสี่โมงเย็น ในหมี อายุยี่ ใส่มือหนูปุ๊บ แล้วหนูก็
เป็นพ่อเลี้ยงของน้องข้าวฟ่างวัยสองขวบและน้องบาสวัยหกเดือน
โทรไปหา บอกน้ามาดูหลานหน่อยสิ ไม่รู้เด็กมันเป็นอะไรปลุกไม่ตื่นเลย โอ้โห
พอไปถึงนะคะ อุ้มหลานมาส่งให้ แต่น้องคือตัวเย็นเจี๊ยบเลยอะ
ครับ แล้วแขนห้อย ไม่หายใจ ก็เลยรีบบอกพี่ชายที่ไปด้วยกันว่า
ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้คือรีบถึงขั้นขับรถฝ่าไฟแดง
ใช้เวลาห้านาทีไปโรงพยาบาลแต่พอไปถึงโรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าน้องเสียชีวิตตั้งนานแล้ว เสียชีวิตหลายชั่วโมงแล้ว
แล้วทำไมคะในหมีวัยยี่สิบเอ็ดที่เป็นพ่อเลี้ยงอะปล่อยให้น้องเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
โทรเรียกน้าให้มารับบอกปลุกน้องไม่ตื่นอย่างนี้เหรอคะ
แล้วน้องบาสเด็กผู้ชายนะคะอายุหกเดือนเป็นน้องชายของน้องข้าวฟ่าง ครับ
คุณผู้ชมเด็กหกเดือนอะ รอยช้ำเต็มตัวเลยพี่บุ๊ค ทารกอยู่เลยนะ
ตับอักเสบ แขนขวาหัก ขาขวาร้าว หน้าบวมเขียวช้ำ ต้องเข้า ไอ ซี ยู นะคะ โอ้โห
ตอนแรกเขาก็คิดว่าเด็กป่วย โอ้โหแต่มันไม่ใช่ป่วยไงคะ
คือ แล้ว น้องข้าวฟ่างเนี่ย คืออาการหนักมากถึงขั้นเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนไปถึงโรงพยาบาล
มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กสองคนนี้ครับญาติญาติบอกเลยว่าในหมีพ่อเลี้ยงอะ
ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ เด็กสองคนนี้ก็น่ารักนะแล้วก็ยังเด็กมาก
เขายังโอ้โหแล้วทำไมจิตใจคุณทำด้วยอะไรกล้าทำร้ายเด็กได้ขนาดนี้นะคะครับ
ตกใจมากในขณะนั้นไม่คิดว่าหลานจะเสียชีวิตนึกว่าจะหลับไม่หลับไปแล้วก็เหมือนคือคือว่าเหมือนแบบหลับแค่หลับแล้วปลุกไม่ตื่นหรือป่วยอะไรไม่คิดว่าหลานจะเสีย
แต่พอไปรับปุ๊บไปรับจากมือพ่อไปมาคือตัวเด็กอะมันเย็นเจี๊ยบเลย
แล้วก็มันไม่หายใจแล้วคือทำใจไม่ได้เหมือนกันนะทำใจไม่ได้คือรักมาก
ใส่มือหนู อยู่แล้วหนู คุณผู้ชมค่ะย่าของน้องข้าวฟ่าง บอกว่าแม่ของน้องข้าวฟ่าง
เลิกรากับลูกชายของเธอแล้วไปมีแฟนใหม่แต่ก็ยังเช่าห้องอยู่ติดกัน
แล้วก็มีน้องบาสอีกคน แล้วก็เลิกกับแฟนใหม่
ตอนน้องบาสอายุได้เดือนกว่า แล้วมาคบกับผู้ชายคนนี้ ครับ
ที่ชื่อว่าในหมีค่ะแต่ยังอยู่ห้องเดิม
คุณย่าบอกว่าอยากจะเอาหลานมาเลี้ยงเองแต่แม่บอกไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ให้ยุ่งคือกีดกันตลอดนะคะ ตีห้าถึงหกโมงเช้าวันนี้ ครับ
ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่นานมากค่ะแต่แม่เด็กบอกว่าไม่ใช่เสียงน้องข้าวฟ่างหรอก
เสียงน้องบาสเสียงเด็กหกเดือน จนห้าโมงเย็น
รู้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไปดูหลาน แม่ของน้องโทรมาบอกว่าน้องตายแล้วนะ
น้องข้าวฟ่างตายแล้วนะย่าก็ตกใจรีบไปโรงพยาบาล
คือย่าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องข้าวฟ่าง คือผลชนสูตรเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของการสำลักนมเหมือนที่แม่เด็กอ้าง

คือข้างในคือมันล้มเหลวหมดเลยมัน
อวัยวะคือมัน มันมันเสียหายหมดเลยอะค่ะ

เออตกลงเขาเด็กเขาไปโดนทำอะไรมา

ไม่ใช่ว่าเราไม่นี่
แต่เขาทำอะไรกันแน่

หนูก็ไม่ได้เห็นว่าเขาทำอะไรกับหลานเราหรือเปล่า
เราขอแล้วอะทำไมไม่ให้เราอะ

อย่าอย่าเลี้ยงดีกว่าสงสาร
คือย่าของน้องบอกแบบนี้คุณ

แล้วก็นายหมีคอยกีดกันตัวย่าไม่ให้ไปดูหลานตลอดเลย
ใช่ทั้งที่ห้องอยู่ใกล้กันนะพี่บุ๊ค
ย่าอยากจะเลี้ยงหลานเองอยากจะดูแลเองเขาไม่ยอม
แล้วสำลักนมอะไรคะ
ตับแตกม้ามแตกเลือดคั่งในกระเพาะหัวเป็นแผล

คุณหมอที่ตรวจร่างกายของเด็กทั้งสองคนบอกกับตำรวจ
สภชุมชนมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ

ตำรวจก็นำตัวในหมีพ่อเลี้ยงของเด็กและแม่ของเด็กมาสอบปากคำนะคะ
คุณผู้ชมคะแม่เด็กคืออายุเพิ่งสิบเจ็ด

สอบปากคำคือแยกสอบนะคะตั้งแต่เช้า
สอบปากคำเกือบเจ็ดชั่วโมง
สุดท้ายในหมีพ่อเลี้ยงยอมรับว่า
ทุบตีน้องเข้าฟ่างจริง
ส่วนน้องบาสเด็กผู้ชายหกเดือน ใช้แค่ท่อนแขนตีไปตามตัวเท่านั้น ครับ
เด็กหกเดือนค่ะท่อนแขนของในหมีพ่อเลี้ยงที่เป็นผู้ชายวัยยี่สิบเอ็ด
ฟาดไปที่ตัวเด็กหกเดือนเนี่ยนะคะ แต่ตำรวจบอกว่าเอาจริงนะ
เดี๋ยวรอผลการชนะสูตรศพของน้องข้าวฟ่างเพิ่มรอผลแบบเป็นทางการนะคะ
ถ้าหลักฐานมันครบก็จะขออนุมัติหมายจับของศาลจังหวัดพิศนุโลก
จับตัวในหมีดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ตอนนี้เรามีข้อมูลแค่นี้เราก็ไม่รู้ว่าในหมียังไงคะ
คือคุยกับในหมีแล้วปล่อยไปหรือเปล่าหรือยังไงหรือดำเนินคดีได้เลยทันที
อันนี้มิ้วไม่แน่ใจเดี๋ยวมิ้วจะตามให้นะคะ
ส่วนคุณแม่เด็กด้วยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
เรื่องนี้ต้องต้องคุยกับแม่เด็กด้วยนะว่าแม่เด็กรู้เห็นด้วยไหม

แล้วแม่เด็กอายุเพิ่งสิบเจ็ดอะพี่บุ๊ค
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ฮะ